เราเรียกใช้บริการพี่เอสุปชัย
พี่เอสุภาชัยไม่ใช่แก๊ปหรืออะไรนะคุณผู้ชม
แต่แกทำคอนเทนต์ดี น่ารักมากคือต้องบอกว่าอย่างนี้
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะจัดเต็มตั้งแต่โควิดหนึ่ง สอง สาม
จนโอ้โห คือแกแชร์ความสุขมาทั้งปีแล้ว
ใช่นะคะชนิดที่ว่าเราหยิบมาเล่าข่าวสีสันตลอดเลยล่ะค่ะ
ปีใหม่ทั้งทีแบบนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐขออนุญาตเปิดใจพี่เอสุภาชัย
ถึงเรื่องราวปีที่ผ่านมาว่าเป็นไงบ้าง
การเป็นผู้จัดละครสุดปังเรื่องแม่เบี้ย
เรื่องนี้ก็ดังนะ ที่พี่เอแกลงคลิปยังกับแกเป็นนางเอกเองเลยอะโอ้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ดังจริง
ความน่ารักนะคะ เป็นกันเองของซุปตาเบอร์หนึ่งนะคะพี่อ้ำพัชราภา แล้วก็แตงโมไงที่ยกหนี้ให้ครึ่งล้านเลยอะงานบรรกง
วันเกิดเนี่ยแหละค่ะ แล้วต้องบอกว่าคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้ exclusive สุดๆค่ะ คือตอนแรกเนี่ยพี่แจ๊กกะลีนขอ video call สัมภาษณ์พี่เอ พี่เอบอกว่าไม่สะดวกค่ะ ตอนแรกตกใจพี่เอเป็นไรวีนหรือเปล่า พี่เอบอกว่าพี่ขออัดคลิปมาให้แบบนี้นี่ exclusive นะคะ แล้วมุมของพี่เอต้องเอียงแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมพี่เอเอียงแบบนี้ได้เกือบหนึ่งชั่ว อา เป็นไรพี่เอเออ อา
กล้องเธอฉันไม่ใช้หรอกฉันใช้กล้องตัวเอง ใช่มุมสวยของพี่อยู่ตรงนี้
เอาเป็นว่าไปฟังทั้งหมดจากพี่เอสุภาชัย
เราตัดมาให้นิดนึงกลัวแกคอเคล็ดเออไปฟังเลยค่ะ
ช่วงชีวิตที่ผ่านมานะคะกับสถานการณ์โควิด

เก็บตัวแล้วก็จัดบ้านแต่งบ้านเอาต้นไม้มาลง

ขี้เกียจทำงานด้วยค่ะตอนนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ต้องทำอย่างนี้เพราะว่ายังมีละครเรื่องต่อไป
พี่เอก็ดีใจค่ะที่ทุกคนชอบในผลงานแม่เบี้ยของพี่เออย่างนี้ค่ะ
คอนเทนต์ทุกอย่างออกไปคือเป็นเรียวมาก
คือเป็นตัวเองอยู่ที่บ้านแล้วก็มีความสุข
ตื่นมาไม่ได้คิดอะไรเลยทำไปวันหนึ่ง
แต่ถ้าทุกคนชอบพี่เอก็ต้องขอบคุณด้วย
พี่อ้ำก็อวยพรวันเกิดอย่างนี้ค่ะแล้วก็ได้นัดทานข้าวกันอย่างนี้
สวัสดีปีใหม่นะครับ ปีใหม่ปีนี้เอาใหม่ใหม่
สวัสดีปีใหม่นะคะ เดี๋ยวคนพูดอีกว่า
เดี๋ยวทำไมพูดนะครับนะคะก็ก็จะพูดทั้งสองอย่าง

บางทีก็ขอคุณพระศรีรัตนไตรนะ
โดนบันดาลให้น้องๆพี่ๆแล้วก็ทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา

เอ๊ะทำไมเราต้องอยู่มุมนี้กันอะ เธอพี่เอ เอียง

เดี๋ยวโอ๊ย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โห แต่พี่เอ
คือปังจริงนะคุณผู้ชมล่าสุดไงงานวันเกิดนะคะ

เราต้องหามุมสวยของตัวเองพี่เอทำถูกแล้ว
สุดยอด แต่พี่เอตัวจริงผอมลงไม่ต้องใช้แอปแล้วนะคือผอมลงแล้วจริง

มาเป็นแบบภาพนิ่งได้แล้ว โอ้ก็เต้นหนักขนาดนั้น